มีคนถูกยิงตายนะคะก็เป็นสองพี่น้องเนี่ยเสียชีวิตคาบ้านเลย
เบื้องต้นคาดว่าเป็นความขัดแย้งเรื่องมรดกกันนะคะตำรวจสภ.ทุ่งตะโกได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่ามีคนถูกยิงตายในบ้านบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสามทับสองหมู่หนึ่ง
ตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรตำรวจก็ไปที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวเนื้อที่คือหลายไร่ด้านหลังเป็นสวนปามแล้วก็เป็นสวนทุเรียน
ภายในบ้านกลางห้องโถงนี่แหละค่ะพบศพผู้เสียชีวิตนะคะ
นายสมชายหีดสิริอายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของบ้าน
ส่วนในห้องเก็บของเจออีกศพค่ะก็คือนางอำภัยแก้วพิทักษ์อายุหกสิบสอง
ลุกกหูด้านซ้ายผู้ตายทั้งคู่เขาเป็นพี่น้องกันนะคะ
ก็คืออยู่บ้านหลังเดียวกันบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ใช้เป็นครัวเจอกระสุนเก้ามอมออีกสองนัดนะคะ
บนโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีมีดทำครัววางไว้

ลมก็เปิดอยู่มีรอยเลือดหยดเข้าไปในบ้าน
คนร้ายมาที่บ้านมาคุยกับสองพี่น้องนะคะ
โดยนั่งคุยกันอยู่ที่สาราหลังบ้าน
เหมือนกับว่าน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้คุณผู้ชม
คนร้ายก็เลยเอาปืนยิงสองพี่น้องเนี่ยนะคะจนเขาเสียชีวิต
แต่คาดว่าหลังถูกยิงเนี่ยคงจะยังไม่ตาย
สองพี่น้องหนีเข้าไปในบ้านแต่คนร้ายตามเข้าไปในบ้าน
เพื่อไปยิงซ้ำยิงน้องชายเสียชีวิตที่โถงกลางบ้าน
พี่สาวหนีเข้าไปที่ห้องเก็บของแล้วก็ไปถูกยิงตายตรงนั้น

สาเหตุเบื้องต้นสันนิษฐานว่านางอำภัยผู้ตาย
ที่เขามีอาชีพเป็นแม่บ้านแล้วก็ทำสวนเนี่ยนะคะ
เขามีฐานะดีมีลูกสาวเป็นทันตแพทย์อยู่ที่สงขลา
นายสมชายที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยนะคะ
มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างขุดบ่อน้ำบาดาน
ทำสวนปามสวนทุเรียน
แม่ของทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้มาสามเดือนก่อน
แล้วทิ้งมรดกเอาไว้ให้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับสองพี่น้องคู่นี้
มีปัญหากับพี่น้องต่างพ่อเกี่ยวกับเรื่องมรดกที่แม่ทิ้งเอาไว้ให้
ก็เลยคาดนะคะคาดว่าเรื่องมรดกนี่แหละ
น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดเหตุนี้
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอื่น
ก็จะรีบตามตัวคนร้ายให้ได้แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีต่อค่ะ